ดวงรายปักษ์ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โดยสำนักโหรอุตราศาสตร์ ดวงคู่สร้างคู่สม
ชาวราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า สิงหาคมถึง สิบสี่ กันยายน
จะมีความสุขในเรื่องชีวิตคู่ดีขึ้น ถ้ายังโสดไม่มีคู่รัก
ก็มีแนวโน้มจะพบกับคนที่ถูกตาต้องใจ ซึ่งมักจะเป็นคนราศีกุม
สิงห์ เมษ เมถุน ตุล หรือธนู ซึ่งเป็นราศีที่จะเป็นคู่ครองที่ดีของท่านได้ทั้งนั้น
ถ้ารักกันอยู่แล้วดวงชีวิตคู่กำลังเบ่งบาน
จะได้เข้าสู่พิธีมงคลสมรสมั่นหมายตกแต่งกันในเดือนนี้
หรือในโอกาสไม่ช้านี้แล้ว ยิ่งถ้ามีคู่อยู่แล้ว
การเสพสมในระยะนี้จะมีผลเป็นการก่อกำเนิดทายาทในครรภ์มารดาระยะนี้
นานไปโตขึ้นจะเป็นผู้มีอำนาจมีบุญด้วย
ท่านจะมีพลังกายพลังใจในการดำเนินชีวิตที่เข้มแข็งขึ้น ผู้ใหญ่ที่เคยสนิทกันมาก่อน
รวมไปถึงอดีตผู้บังคับบัญชาจะช่วยเหลือท่านในเรื่องงาน
มีโอกาสมากขึ้นที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนระดับเป็นพิเศษ แม้ยังไม่ถึงฤดูการโยกย้าย
ท่านก็อาจต้องย้ายไปก่อนเพื่อรอจังหวะการครอบครองตำแหน่งที่ดีขึ้น
ซึ่งอาจปรากฏในระยะเวลาอีกไม่นานเกินรอ ถึงอย่างไรก็ตาม
ท่านจะได้เลื่อนหรือย้ายงานไปอยู่ในที่สงบทำงานด้วยความสบายใจขึ้น
การเจรจาเพื่อผลประโยชน์หรือธุรกิจจะแจ่มใส
ควรเร่งรัดงาน สะสางงานในเรื่องต่างๆที่ค้างอยู่
ให้ลุล่วงไปให้มากที่สุด แล้วท่านจะสบายใจ
มีจังหวะที่ดีในการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากงานที่ทำสำเร็จไปแล้ว
หรือภารกิจที่ท่านทำอยู่ควรระวังรายจ่ายจร
อันเกิดจากการเข้าสมาคม และรายจ่ายอันเกิดจากบริวารผู้ใหญ่
ผู้น้อยเอาไว้บ้าง หากท่านคิดฝันจะทำอะไร
ก็มีโอกาสทำสำเร็จมากขึ้น แถมระยะนี้ยังมีจังหวะดี
สำหรับการเสี่ยงโชคร่วมกับญาติมิตรอีกด้วย
จึงไม่ควรกังวลปัญหาเรื่องเงิน เคราะห์ร้ายมีโอกาสที่จะเกิดกับคนที่ท่านรัก
และให้ความสำคัญ มีโอกาสมากที่บุพการี
ญาติผู้ใหญ่จะมีการเจ็บป่วยด้วยโรคประจำตัวของเขา
คนรักคู่ครองหรือคู่ขาของท่านจะเจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล
ตัวท่านเองจะเกิดอุบัติเหตุทำให้เจ็บซี่โครงหรือกระดูกสันหลัง
ชาวราศีกันหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า กันยายน
ถึงสิบสี่ ตุลาคม ท่านที่ยังไม่มีรัก
จะพบคนที่ถูกใจแต่ท่านเองกลับลังเลใจ
ไม่กล้าตกลงปรงใจอย่างแท้จริง ความรักจึงยังมีลักษณะโฉบเฉี่ยว
จับจดจดจ้องอยู่ แต่ก็เป็นผลดีแก่ท่าน
เพราะเรื่องรักใครเรื่องมีคู่ครองเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิต
จะด่วนตัดสินใจอะไรไม่ได้ ท่านที่มีรักแล้ว
จะเป็นคู่รักหรือคู่ครอง คู่ของท่านจะช่วยหาผลประโยชน์
หรือช่วยติดตามงานให้ท่านทำให้ท่านสบายใจขึ้นมาก
ผู้ใหญ่จะช่วยประคับประคองและสนับสนุนท่านเหมือนเดิม
ท่านจะได้รับผลดีในเรื่องรายได้หรือผลประโยชน์จากมิตรภาพ
จากการคบหามิตรหน้าใหม่ คู่ครองจะเข้าใจท่านดีขึ้น
ความรักในช่วงนี้ช่วยให้ท่านมีโชคลาภ
มีเกณฑ์ได้ของฝากที่มีค่าหรือมีความหมายดีจากคู่ครองหรือคู่รัก
จะมีผู้สนใจหรือให้ความสำคัญแก่ท่านมากขึ้น
หลังจากที่ถูกมองข้ามมานานพอสมควร ผู้ใหญ่จะเอ็นดูและยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
งานที่ทำไม่หนักเท่ากับเมื่อเดือนก่อนที่ผ่านมา อุปสรรคจะมีบ้าง
ก็เป็นเรื่องขนาดเล็ก ซึ่งท่านพอแก้ไขให้ลุล่วงไปได้
จะมีข่าวดีเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน
หรือการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่ ซึ่งท่านอาจไม่เคยคิดหรือคาดหวังมาก่อน
งานที่ท่านทำสำเร็จไปแล้วจะมีผลประโยชน์เกิดขึ้น
ท่านมีโอกาสได้รับผลประโยชน์โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ
ระหว่างนี้ท่านมีโอกาสได้ครอบครองเงินก้อนใหญ่จากการขยับขยาย
ทรัพย์สิน การเจรจา หรือขอความช่วยเหลือใครในด้านการเงิน
เป็นโอกาสดีที่ท่านจะประสบความสำเร็จ สภาพคล่องทางการเงินจะดีขึ้น
อุบัติเหตุและสุขภาพในช่วงนี้ต้องระวังสุขภาพที่เกี่ยวกับความเครียด
ระบบทางเดินอาหาร ท่านที่มีความดันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
อาจมีเรื่องปวดหัวความดันผิดปกติตลอดจนระบบขับถ่าย
ระบบช่องท้องหรือลำไส้จะมีปัญหา
ชาวราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า ตุลาคม
ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน เป็นข่าวดีสำหรับคนที่กำลังอกหัก
หรืออกหักมาแล้ว เป็นจังหวะที่เหมาะสำหรับการมองหามิตรใหม่
สร้างวิมานรักใหม่ สดใสกว่าเก่า โดยมองได้จากเพื่อนสนิท
คนรู้ใจ ญาติผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงแนะนำมา
รักจะสมหวังดีกว่าเดิมแต่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้
คงใช้เวลาอยู่บ้าง คนที่มีคู่แล้วคู่ของท่าน
จะมีสำนึกที่ดีมองท่านในด้านที่ดีมากขึ้น
ความรักและเพศสัมพันธ์ค่อยๆดีขึ้นอย่างน่าพึงพอใจ
การงานและการเงินยังคงวุ่นวายต่อไปอีกระยะหนึ่ง
และจะค่อยๆรุนแรงขึ้นไปจนถึงสิ้นเดือนนี้
ผู้ใหญ่ยังหวังพึ่งไม่ได้ทั้งญาติผู้ใหญ่
และผู้ใหญ่ในสายงานบังคับบัญชา
ท่านอาจจะต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวมากขึ้น
ไม่ควรแสดงเด่นอย่างออกหน้าออกตาเกี่ยวกับธุรกิจติดต่อ
ยังไม่มีผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนัก ยังต้องรอไปอีกระยะหนึ่ง
การเจรจาเพื่อผลประโยชน์ก็คงไม่ค่อยดีตามไปด้วย
ไม่ว่าท่านจะไหว้วานให้ใครช่วยเป็นสะพานติดต่อให้ก็ตาม
โชคก็ไม่อำนวยให้ท่านมีกำไร หรือได้รับผลประโยชน์ส่วนใดได้ง่ายๆ
ท่านมีโอกาสสร้างรายได้จากงานเสริม มีโอกาสได้รับเงินจากลูกหนี้ของท่าน
ตลอดจนมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคแบบฟลุกๆบ้าง
ส่วนรายจ่ายเป็นการลงทุนเพื่อการศึกษาของบุตรหลานที่ท่านดูแลอุปถัมภ์อยู่
ท่านต้องระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับอัคคีภัยของร้อน ทั้งยังเกี่ยวข้องกับของหนักหล่นทับ
หรือของมีคม เพราะฉะนั้นการเดินเหินไปไหน หรือการวิ่งในถนนหนทาง
ต้องระวังอย่าประมาท อย่าเอาความประมาท ความคึกคะนองมาเป็นตัวนำ
เกี่ยวกับสุขภาพขอให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
หลอดลม เส้นเลือด และอาการแพ้อากาศ
ท่านเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วระยะนี้น่าเป็นห่วง
ชาวราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า พฤศจิกายน
ถึงสิบสี่ ธันวาคม ถ้ายังโสดหรือกำลังมีความรัก
ระยะนี้เรื่องความรักไม่สู้ดี รักในระยะนี้จะก่อให้เกิดความยุ่งยากขึ้นภายหลัง
ระวังจะหลงรักคนที่มีเจ้าของแล้ว ซึ่งจะนำความยุ่งยากมาสู่ท่าน
คนที่มีคู่อยู่แล้วจะเกิดปากเสียงหรือการวิวาทรุนแรงกับคู่ของท่าน
หรือเพศตรงข้ามได้ง่าย จะมีผู้มีฐานะดี
หรือมีบารมีทางการเงินพยายามยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือท่าน
ในฐานะคนที่เคยสนิทกันมาก่อน หรือโดยมีวัตถุประสงค์ทางชู้สาวซ่อนอยู่
ผู้ใหญ่ที่เคยเข้าใจท่านดีหรือเคยช่วยเหลือท่านมาก่อน
มีความจำเป็นต้องห่างไกลอาจออกไปนอกวงการ
หรือหมดจากอำนาจวาสนา ตำแหน่งหน้าที่
หรืออาจเดินทางไปต่างประเทศก็ได้ ท่านจึงอาจต้องว้าเวหัวใจบ้าง
เกณฑ์ชะตาจะตกต่ำในเรื่องงาน หรือปริมาณงานลดน้อยลง
ข่าวเรื่องได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งจะไม่มี หรือมีก็เชื่อไม่ได้
หากได้โยกย้ายก็จะไปสู่ตำแหน่งที่เล็กกว่าเดิม หรือมีอำนาจหน้าที่แคบกว่าเดิม
มิตรสหายจะนำทรัพย์สินหรือสิ่งของมีค่ามากำนันแก่ท่าน และมาชวนเดินทางทางเรือ
ซึ่งไม่เหมาะกับดวงชะตาของท่าน ควรปฏิเสธหรืออย่างน้อยก็ให้เลื่อนให้รอไปก่อน
ควรประหยัดมัธยัสถ์เอาไว้เพราะงานของท่านไม่ค่อยสร้างรายได้ให้ท่าน
หากมีผู้มาขอหยิบยืมเงินจากท่านขอให้ปฏิเสธ
เพราะถ้าให้ไปจะเสียทั้งเงินและเสียทั้งเพื่อน
ขอให้ท่านระวังการวิวาทขัดแย้งที่จะส่งผลรุนแรงถึงเลือดถึงเนื้อ
อาจวิวาทกับคนใกล้ตัวในบ้าน วิวาทกับอันธพาลตามสถานบันเทิงเริงรมย์
หรือวิวาทกับอันธพาลบนถนนหลวง จะมีอุบัติเหตุจากการทะเลาะวิวาท
การเจ็บตัว คดีความ หรือปัญหาที่ถึงขั้นต้องขึ้นโรงขึ้นศาล
ระวังอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บบริเวณก้นบริเวณก้นกบ
ระวังปัญหาสุขภาพอันเกิดจากโรคกระเพาะปัสสาวะ
โรคระบบประจำเดือนไม่ปกติจะสร้างปัญหาแก่การดำเนินชีวิตของท่าน